คว้ามาได้อีกห้าเหรียญทองครับ ครั้งที่สามนะครับจากการแข่งขันที่อินโดนีเซียนะครับต่อหลังจากเอเชียนเกมส์เป็นการชิงเหรียญ
คำปันนะครับ ศรีคำพันธ์ไกด์รันเนอร์ที่จะต้องวิ่งคู่กันด้วยนะครับ
ควบฝีเท้าเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกสถิติครับ
วินาทีก็เอาชนะทางซาฟาเดฮาก้าจากอิราณไปเพียง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ วินาที
คว้าเหรียญทองที่สามให้กับทัพนักกีฬาไทย
ส่วนเทเบิลเทนนิสครับชายเดี่ยวคลาสคลาสหกนะครับในรอบชิงชนะเลิศ
รุ่งโรธไทยนิยมครับดีกรีเหรียญทองพาราลิมปิกเกมสองพัน
โชว์ความเหนือชั้นเอาชนะ ปาร์คฮองคิวนะครับ
คู่แข่งจากเกาหลีใต้ไป สามต่อศูนย์ เกมนะครับ
เกมแล้วก็สิบเอ็ดเจ็ดอีกหนึ่งเกม
คว้าเหรียญทองที่สี่ให้กับทัพพาราลิมปิกไทยนะครับ
จากนั้นในช่วงค่ำนะครับ
กรีธาจัดการคว้าอีกสามเหรียญทองครับ
จากชัยวัดรัตนะในรายการวิวแชร์หนึ่งร้อยเมตรชายทีสามสิบสี่
ก็เข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งนะครับ สิบหกจุดสองห้า วินาที
ขณะที่อังคารชนะบุญก็คว้าเหรียญทองในรายการกระโดดสูงชายนะครับ
ซึ่งถือเป็นสถิติใหม่ของเอเชียนพาราเกมด้วย
พงศกรแปรยอครับดีกีเหรียญทองพาราลิมปิกเกมส์สองพันสิบหกครั้งล่าสุด
เข้าเส้นชัยเป็นอันดับหนึ่งนะครับสถิติ สิบสี่จุดแปดศูนย์ วินาที
คว้าเหรียญทองที่สองให้กับตัวเองแล้วก็เป็นเหรียญที่เจ็ดนะครับของทัพพาราลิมปิกไทยนะครับ
นักกีฬาคนพิการไทยขยับจากอันดับสิบขึ้นมาอยู่ที่เจ็ดนะครับบนตารางเหรียญ
ส่วนจีนเนี่ยนะครับ ส่วนจีนเนี่ยยังนำเป็นที่หนึ่งมีเจ็ดสิบแปดเหรียญทองนะครับ
ซึ่งถือว่าก็เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของทัพนักกีฬาเรานะครับก็ต้องเอาใจช่วยกันต่อไปครับ